ของรถยนต์คุณผู้ชมตอนนี้กระแสบิ๊กไบท์ค่อนข้างมาแรง
เห็นจากยอดการจองการขายในงานนี้เพิ่มขึ้นร้อยละร้อยนะครับ
จากปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะตอบรับดีบรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไร
แล้วก็ยอดจองมากน้อยแค่ไหนติดตามจากรายงานครับ
รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือบิ๊กไบท์ที่ค่ายรถจักรยานยนต์
นำมาจัดแสดงในงานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง
เรียกความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
หลายคนแวะเวียนมาดูและตัดสินใจจับจองทันที

ไบท์มียอดจองรวมแล้วมากกว่า สามพัน คัน
โตมากกว่าร้อยละร้อยเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา

จากถึงเมื่อวานเนี่ยตัวเลขโตกว่า หนึ่งร้อย
จากปีที่แล้วซึ่งเราคิดว่าอัตราเติบโตของ บิ๊กไบค์ ก็สูงอยู่แล้ว

เป็นชุมชนของการคนที่ชอบแบบเดียวกัน
แล้วก็เวลามีรถประเภทเดียวกันเนี่ยก็ใช้เดินทางไปเที่ยวต่างครับ
ผู้เข้าร่วมชมงานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
สาเหตุที่ตัดสินใจซื้อบิ๊กไบท์นั้น
เพราะมีความคล่องตัวเมื่อขับขี่ในสภาพจราจรที่ติดขัด
ประกอบกับมีดีไซน์ที่โดนใจ
ราคาที่สามารถจับต้องได้
รวมถึงโปรโมชั่นภายในงานมีผลต่อการตัดสินใจ
ผมว่าเป็นความสะดวกในที่ใช้รถในเมืองมากกว่าครับ
เป็นสิ่งที่รวดเร็วในการทำงานครับ
ผมว่าเดี๋ยวนี้ก็นิยมกันด้วยครับ
มันเป็นความนิยมของวัยรุ่นเป็นตามเทรนด์ไปแล้ว
แต่ละบูธเนี่ยมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วราคารถดำลงมาค่อนข้างเยอะเลย
อยู่ที่ประมาณบางค่ายอยู่ที่ประมาณสามถึงสี่แสนบาท
การจับต้องของผู้บริโภคเนี่ยมันก็ค่อนข้างจับต้องได้มากขึ้น
ปีนี้ตลาดบิ๊กไบท์ยังคงมาแรง
เห็นได้จากค่ายรถต่างๆนำรถรุ่นใหม่มาอวดโฉมอย่างคึกคัก
และที่เร่งการตัดสินใจซื้อให้เร็วขึ้นคือโปรโมชั่นพิเศษภายในงาน
เช่นส่วนลดค่าจองและอัตราดอกเบี้ย
นอกจากนี้ภายในงานยังจำหน่ายอุปกรณ์และอะไหล่แต่งรถที่นำมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย
ช่วยกระตุ้นการตัดสินใจซื้อได้มากขึ้นด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน